พูดถึงเรื่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไปขอพรกัน
เดี๋ยวผมแนะนำที่นี่เลย
ที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับ
ต้องไปติดตามกับผู้ชายคนนี้
ใครคุณเอกชุมพร

ผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเรา

ฉายาเขานี่มีอีกอย่างหนึ่งคือเอกมวยดี

เลยพาไปเที่ยวแทน อ๋อ แล้วยังไงดี
ที่คนชุมพรและคนทั่วไปเขาให้การนับถือนะครับ

จังหวัดชุมพรครับแน่นอนครับผลคนชุมพรก็ต้องมาที่ชุมพรนะครับ
เน้นหนักไปทางกินซะหน่อยจะพาไปร้านเด็ดครับ
ร้านที่ไม่ค่อยมีใครรู้ร้านเก่าร้านแก่
แล้วก็ร้านที่อยู่ถ้ำกลางธรรมชาตินะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาไปร้านที่ผมจะนำเสนอเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
คุณจะไม่ลืมจังหวัดชุมพรอีกเลยนะครับ
แล้วใครที่มาจังหวัดชุมพรครับก่อนจะไปกินไปเที่ยวลำดับแรกเลยนะครับ
คุณต้องมาที่นี่ครับก็คือสารเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรนะครับ
อยู่ริมหาดทรายลีครับด้านหน้าผมเนี่ยจะเป็นทะเลนะครับ
แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสารเสด็จเตียต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ฟินสุดๆเลยนะครับ
เอ้าเดี๋ยวเข้าไปไหว้เสด็จเตียครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่รุษนะครับซึ่งดูแลตรงนี้มากว่ายี่สิบปีแล้ว
สวัสดีครับพี่ อยากให้พี่เล่าประวัติของศาลตรงนี้นิดนึงครับว่า
ตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนานหรือยัง

เริ่มก่อสร้างโดยท่านผู้ว่าจังหวัดชุมพรนะฮะ

เมื่อประมาณปีสองห้าศูนย์เก้าจะไม่ผิดนะครับ
ท่านเนี่ยส่วนใหญ่ใช้อะไรในการมากราบบ้างครับ
ก็โดยทั่วไปเป็นดอกกุหลาบ ทูบเทียนทองนะฮะ
แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยจะมีอย่างเช่นว่าการบางคนเนี่ยบนบานสารกล่าว
ก็จะเอาเช่นประทัดยิงปืนถวายนะครับ
อาหารคาวหวานอาหารไทยรสจัดหน่อยหนึ่งท่านจะชอบ
น้ำพริกน้ำยาเป็ดไก่คือโดยทั่วไปแหละครับ
แล้วทำไมต้องใช้ดอกกุหลาบสีแดงด้วยครับ
สีแดงนี่คือจริงท่านเป็นคนที่โปรดกุหลาบนะฮะ

ส่วนใหญ่ที่คนมาบนบานสารเก่านี่เข้ามาขอเรื่องอะไรกันนะครับ

เป็นธรรมดาคนไทยที่จะมีเรื่องหวยเนี่ยทุกครั้ง
หวยเอ่ยขอบุตร

สอบเข้าข้าราชการ

แล้วก็ใครที่โดยส่วนตัวบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็
ต้องมาขอท่านเพราะว่าท่านก็คือหมอพร

ก็ถือว่าเป็นบีดาแห่งแพทย์แผนไทย

ท่านก็รักษาคนทุกทั่วไปโดยที่ว่าไม่ถือพระองค์
โดยที่ไม่ใช้ชื่อว่ากรมหลวงชุมพรใช้ชื่อว่าหมอพร
แล้วก็รักษาคนจีนบ้างคนไทยบ้างรักษาคนจีนเยอะ
คำว่าเสร็จเตี๋ยเนี่ยก็มาจากตรงนี้แหละครับ

แต่คนทั่วไปอาจคิดว่าท่านเนี่ยมีเชื้อจีน

แถวสำเพ็งนางเลิ้งแถววังพระนครอย่างนั้นนะฮะ

เอาละครับหลังจากที่ไหว้เสด็จเตีย
กรมหลวงชุมพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเทปหน้ายังอยู่กับผมต่อนะครับ

แต่ว่าที่ไม่ธรรมดากว่าคือว่า

แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้องกระลอกวิ่งผ่านนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้
ไหวไปไหวมามีเสียงดังนะครับ

ร้านนี้ยังมีลำทานเล็กไหลผ่านด้วย

พลาดไปได้เดี๋ยวเจอกันเทปหน้าครับ